คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้
แล้วมันก็มีความคืบหน้าค่อนข้างจะชัดเจนค่ะ
กรณีน้องบาสนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะน้องบาสไปกับเพื่อน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของกินที่ตลาดนัดร่ม
ที่จังหวัดนทบุรีระหว่างที่น้องบาสกำลังนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลย
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มามองหน้ากัน
แล้วกลายเป็นว่ามามีเรื่องทะเลาะกับน้องบาสเฉยเลย
เอามีดแทงไปที่หลังของน้องจนน้องเสียชีวิต
จับคนร้ายได้แล้วสองคน
แต่ก่อนจะไปดูเรื่องของการจับคนร้ายให้ดูภาพนี้
เพราะนี่คือหลักฐานสำคัญนะคะ
ทำให้เห็นวินาทีที่มันเกิดเหตุเลยค่ะ
เป็นกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับตลาด

เดี๋ยวไปดูกล้องหน้ารถคันนี้นะคะ
นี่ไงคะมันชัดเจนเลยทีมข่าวของเราก็ทำลูกศรให้ดูด้วย
ผู้ต้องหาสองคนที่ร่วมกันก่อเหตุเป็นลูกศรสีแดงและน้องบัสเป็นลูกศรสีเขียว

ใช่ค่ะเถียงกันอยู่แป๊บนึง แล้วตอนแรกเป็นการชกต่อย
เอาหมวกกันน็อกฟาดแต่คนนี้มีมีด

แทงหลังน้อง น้องเสียชีวิตเลยเนี่ยก็มีหมวกกันน็อกฟาดด้วย โอ้โห
เอามีดแทงด้วยคือเอามีดแทงเสร็จแล้วยังเอาหมวกกันน็อกฟาดต่อ
หลักฐานที่สำคัญมากนะคะ ก็คือมีคนที่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินใส่หมวกกันน็อก
กับอีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นคนที่ใส่เสื้อสีดำครับ
มันจะมีคนขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่งอะนะคะแล้วก็มีคนที่ซ้อนมาสองคนนี้ก็ร่วมกันก่อเหตุนั่นแหละ
เหมือนกับตอนแรกยืนคุมเชิงอะไรอยู่แป๊บนึงเนาะ ครับนี่นี่

ใช่ค่ะบัสก็ไปกับเพื่อนอีกสองคน
ที่ว่ามองหน้าใช่ไหมเหมือนกับลงมาเหมือนกับที่ว่ามามองหน้าทำไมเนี่ย
เนี่ยค่ะดูสิคะมีคนนึงยืนห่างเห็นไหมผู้ต้องหาเหมือนคุมเชิงอยู่อีกคนนึงเข้าไปคุยกับทางน้องบาส

ใช่ คือไอ้คนที่คุมเชิงอยู่อะปล่อยให้เพื่อนไปทะเลาะกับน้องบาสก่อน
แต่พอเห็นว่าเพื่อนแบบถ้าจะเอาไม่อยู่ตัวเองมีมีดไงเอามีดไปแทงเลยเหมือนกับจะไปช่วยเพื่อนอะ
เนี่ยกำลังเถียงกันอยู่เนี่ยนี่คนก็เยอะแยะเลยนะ
ใช่รถราวิ่งผ่านไปผ่านมาตลาดนัดเขายังเปิดไฟขายของคนยังเดินตลาดกันอยู่เลยค่ะ
ต้องขอบคุณภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้มากเลยนะ
จริงค่ะนี่คือหลักฐานสำคัญมากนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปรู้สึกไปต่อยบาสก่อนเลยมั้ง
บาสเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะบาสเขาแค่ยืนคุยด้วยก็เหมือนกับมาหาเรื่องบาสใช่ไหมล่ะ

น้องบัสก็แค่ยืนนี่ใส่ก่อนเลยเห็นไหม

คือน้องบาสก็พยายามจะสู้ป้องกันตัวแต่อีเพื่อนอีกคนที่คุมเชิงพุ่งเข้ามาแล้วเอามีดแทงน้องเลย โอ้มัน
นี่มันตั้งใจชักมีดเพื่อไปแทงใส่เขาเลย
เนี่ยค่ะคือจริงแล้วคลิปนี้ถ้าคุณผู้ชมแบบได้ยินเสียงชัดอะนะครับ
ในคลิปมันได้ยินเสียงแบบตุ๊บตับตุ๊บแบบเสียงทำร้ายอะ
คือจะได้ยินเสียงชัดเลยอะ
โอ้นี่แทงใส่ไปแล้วไอ้คนนี้ก็ยังเข้าไปต่ออีก

โอ้โห สุดท้ายบาส

โอ้โห นี่แล้วมันก็หนีไปกัน
ต้องขอบคุณกล้องหน้ารถจากรถคันนี้ด้วยนะคะ
นี่คือหลักฐานสำคัญจริงค่ะแล้วมันก็หนีกันไปเลยค่ะ
อย่างที่บอกว่าคืบหน้าก็คือ
ตำรวจสพปักเกร็ด จับคนก่อเหตุได้แล้วนะคะสองคนนี้นะคะ

ในตุงนามสมมุติคนนี้คือคนเอาหมวกกันน็อกไปตีอะค่ะ
เป็นเยาวชนอายุเพิ่งสิบหกเองค่ะโอ้โหดูสิคะคนคนหนึ่งสิบหกคนหนึ่งสิบเก้า
แล้วร่วมกันก่อเหตุแบบนี้ไปจับได้ที่บ้านในอำเภอลาดบัวหลวง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาห่างจากจุดเกิดเหตุหกสิบกิโล
เป็นบ้านเพื่อนรุ่นพี่ของผู้ต้องหาค่ะอืมตำรวจเนี่ยไปจับได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์
มีดยาวสามสิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่สภ.ปากเกร็ด
บ่ายสามโมงที่ผ่านมาตำรวจนำตัวในปอนมือแทงและในตุงเยาวชนชายวัยสิบหก
ไปขอขมา ดวงวิญญาณของน้องบาสผู้เสียชีวิต ที่พระพุทธรูปหลวงพ่อโตหน้าสภ.ปากเกร็ด
ขอขมากับอะไรรู้ไหมคะครับรองเท้าเปื้อนเลือดของน้องบาสผู้เสียชีวิตค่ะ
นี่คือรองเท้าเปื้อนเลือดของน้องบาสเอามาให้ผู้ต้องหาทั้งคู่เนี่ยขอเข้ามา ขอเข้ามา

สองคนนี้เขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ

ใช่เขาไปกันสี่คนจริงนั่นแหละ
ไปซื้อบุหรี่ที่ร้านสะดวกซื้อในตลาด

สองคันไปซื้อบุหรี่ในร้านสะดวกซื้ออืม

ก็ตอนที่ขี่รถที่ว่ากลุ่มบาสเขายืนอยู่ก่อน

ในปอนกับในตุงกลับเข้ามาไงคะแล้วมาเจอน้องบาสยังอยู่ที่เดิมอะ ในตุงทะเลาะกับบาสเลยเดินไปแบบไปด่าน้องบาสก่อนเลย ทีนี้ค่ะ พอเขาบอกว่าเพื่อนอีกคนก็ยืนห่างๆใช่ไหมในปอนอะก็ยืนห่างๆใน อ่า ครับ

แล้วก็พยายามจะมีการชกต่อยกัน

พอทะเลาะกันแล้วเหมือนกับสู้ไม่ได้
นี่คือในตุงเข้าไปก่อน
แล้วในปอนที่ยืนอยู่ห่างดันมีมีดไง

แล้วพกมีดไปนู่นไปนี่อย่างนี้ค่ะ

ก็เลยเอามีดไปแทงข้างหลังน้องบาส
เห็นเจ้าตุงที่อายุสิบหกอะต่อยกับน้องบาสอะ
แล้วกลัวเขาจะสู้บาสไม่ได้

แต่เพื่อนเขาไม่ได้มาช่วยมารุมอะไรเลยนะ

คือฝ่ายนี้นี่แหละที่มากันสองด้วยซ้ำ

ผมเลยชักมีดแทงใส่เลยอย่างนี้หรอ

ตุงยังเอาหมวกกันน็อกไปตีบาสซ้ำด้วยไง

ตรงนี้ตรงนี้บาสเขาเริ่มแบบหยุดนิ่งไปแล้ว

แผลนะคะกลางหลังนะคะมันตัดเส้นเลือดใหญ่ด้วยนะคะ

อ้างว่ามันก็ไม่ใช่แค่มองหน้ากันหรอกนะพี่

บาสเนี่ยมาพูดจาท้าทายเขาก่อน
บอกว่าอยากตายเหมือนไอ้แทนรุ่นพี่มึงไหม

ลองฟังเสียงหน่อยค่ะผู้ต้องหานะคะ
เขาถามผมว่าผมอยากตายเหมือนรุ่นพี่
ที่เขากล่าวมาว่าผมอยากตายเหมือน

แล้วคือสาเหตุที่มันมีเรื่องกันของของตรง ไม่ไม่ ของตุ้มกับ

มันเกี่ยวกับอะไรครับท้าทายก่อนเหรอครับ
เกี่ยวกับการที่เขาท้าทายแล้วเขาก็มาพูดคำว่า
มึงอยากตายเหมือน รุ่นพี่มึงไหม

ตอนนั้นที่แทงเขานี่หวังผลในชีวิตเลยไหมครับ

ครับ ได้เมื่อกี้ที่ขอขมาขอโทษเนี่ย
ระลึกจิตไปพูดบอกกับเขายังไงบ้าง

บอกว่าไงบ้างลูก

แล้วครอบครัวเขาล่ะเพราะเขามีลูกคนเดียวเลยนะ
ครับผมเข้าใจครับ อยากขอโทษครอบครัวเขาไหมครับ อยาก

ปกติเราไปไหนมาไหนเราพกมีดแบบนี้ตลอดเลยเหรอ

แล้วแล้ววันนั้นเมื่อคืนวันเกิดเหตุทำไมถึงพกออกมา ไม่ได้นัดกันออกมาใช่ไหม

เหมือน ได้มาใหม่นะพี่
ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
ที่ไปกล่าวหาน้องบาสว่าไปพูดจาท้าทายเขาก่อน
แต่เอาจริงแล้วเรื่องราวทั้งหมดมันจะไม่เกิดขึ้นเลย
มันจะไม่เกิดเรื่องเศร้าเรื่องเลวร้ายแบบนี้
ถ้าคุณเจอกันครั้งแรกแล้วบอกว่ามองหน้ากันใช่ไหมอืม
แล้วเพื่อนก็ห้ามเอาไว้ใช่ไหมว่าอย่าไปมีเรื่องเลย
แล้วก็ไปกันแล้วอะแล้วคุณสองคนย้อนกลับมาทำไม
ปอนกับตุงย้อนกลับมาทำไม
แล้วตอนนี้พูดอะไรกันก็ไม่รู้แหละแต่มาอ้างว่าบาทพูดอย่างนี้

คือย้อนกลับมาทำไมถ้าคุณมองหน้ากันไม่เป็นไรไปไปไปแยกย้าย
มันก็จบไปแล้วขนาดเพื่อนคุณอีกสองคนที่มารถจักรยานยนต์อีกคัน
ก็เขาไม่ได้ย้อนกลับมานะ เนี่ยมา

คือสองคนนี้ตั้งใจย้อนกลับมาใส่บาส
แต่เพื่อนอีกสองคนของผู้ต้องหาเนี่ยตำรวจกันไว้เป็นพยานนะ

แต่ว่าก็ร่วมขี่ออกไปด้วยกันตอนขี่หนีออกไป

เพราะเอิญเพิ่งได้มีดมาใหม่ก็เลยพกมาโอ้โห
ตำรวจแจ้งสองข้อหาค่ะร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ถึงแก่ความตายและเรื่องของการพาอาวุธไปในที่สาธารณะนะคะ
และอย่างที่บอกเพื่อนอีกสองคนก็กันตัวไว้เป็นพยานนะคะ
เพราะว่าตอนจังหวะที่เกิดเรื่องเนี่ยอีกสองคนไม่เห็นในภาพเลยเนอะ
ใช่ค่ะ เพื่อนของผู้ต้องหาอีกสองคนไม่เห็นในภาพ

ทีนี้มาดูบรรยากาศงานศพนิดนึงน้องบาสค่ะ
ลูกชายคนเดียวของครอบครัวค่ะกำลังมีอนาคตนะคะ
เรียนปีหนึ่งวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดัง
งานศพที่วัดบัวเงินนะคะอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
คุณแม่บอกกับนักข่าวของเราบอกว่าดีใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้
แต่แม่ก็สูญเสียลูกชายคนเดียวไปอะค่ะ
ความสูญเสียนี้บรรยายเป็นคำพูดไม่ถูกจริง
ส่วนเรื่องที่ในปอนผู้ต้องหากล่าวหาว่าลูกแม่ไปท้าทายก่อน

เพราะว่าลูกแม่ก็เป็นเด็กเรียนหนังสือคนนึง
ก็ไม่เคยจะไปมีเรื่องอะไรกับใครเลยจริง
ไม่น่าเชื่อว่าลูกแม่จะไปหาเรื่องไปพูดจาท้าทายเขา
แม่บอกว่าแม่ไม่พร้อมจะให้อภัยด้วยซ้ำ
มันไม่ใช่ระดับเยาวชน มันไม่ใช่อุบัติเหตุ
ไม่ใช่เป็นการที่แบบ พลั้งเผลอ
แต่เป็นการตั้งใจที่จะเอาให้ตายแล้วไม่มีการสลด
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ
ใช้คำว่าเยาวชนแล้วออกมาก็ประกอบกรรมชั่วแบบนี้อีก
ติดคุกเยาวชนไม่กี่ปีที่เห็นมานะคะ
แล้วก็มาทำแบบนี้อีกคนที่มีอนาคตคนที่ก็ต้องมา
ตอนนี้เหรอคะไม่ แต่วันข้างหน้าไม่รู้ไม่เลยค่ะบอกตรง
แล้วลูกเราไม่เคย ไม่เคยทำให้เราต้องสักอย่างหนึ่ง แต่มาทำอะ ยืนยันว่าไม่มีการอโหสิกรรมให้

แค่เริ่มต้นจากการมองหน้ากันแค่นี้
แล้วคุณถึงฆ่ากันตายแบบนี้

วันเสาร์ที่ยี่สิบพฤศจิกายนค่ะ
อืม คือไอ้พวกนี้นี่นะ
แม่ไม่รู้ต้องให้มันเจอเจออะไรดี